จะบอกว่าสมัยใหม่ไหมก็ไม่เชิงเนาะ
ก็เขาอยู่มาทุกยุคอะครับเขาอยู่มาตั้งแต่ยุคเก่าจนถึงยุค เกือบปัจจุบันนะครับ
ก็นั่นแหละครับ ไม่ ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลง เพราะทุกคนน่าจะเห็นอยู่ที่ปกแล้ว ใช่ เซอร์
เขาคือ ยอด กุนซือ ผมว่า เขาเป็นทุกอย่างอะ
ใช่ เขาเป็นทุกอย่างครับ เออ

เขาเป็นคนที่มีจิตวิทยาขั้นสูงนะครับ
แล้วก็บารมี ก็ เหนือชั้น
เป็นคนที่อ่านคนได้แบบทะลุปุโปร่ง
แล้วก็รู้วิธีการว่าจะรับมือกับนักเตะแต่ละคนยังไง
โดยที่ใช้คนละวิธีการ
แล้วก็สามารถ ที่จะอยู่ร่วมกันได้อย่างอืม

มันก็มีที่ไม่สันติสุขบ้างแหละ
เยอะแต่ว่าเราคงจะลงลึกไม่ไม่ได้หมดอยู่แล้ว
เพราะว่า เซอร์เล็กอยู่กับแมนยูอย่างเดียวเนี่ย

มันคือการเล่าที่ค่อนข้างลำบาก
ก็จะหยิบมาเล่าแค่บางจุดเท่านั้น
เพราะว่าในเวลาหนึ่งชั่วโมงเนี่ยเราคงเล่าอะไรได้ไม่เยอะอยู่แล้ว

ก็ อะ รอดูว่าเราจะเล่าตามที่เราเขียนมา ได้อยู่ใน กี่เวลากี่นาทีกัน

ถ้านับจริงๆก็ ยี่สิบ หน้าครับ ปกติจะไม่ถึงครับ เต็มที่แค่แบบ สิบห้า สิบหก หน้า แต่ตอนเนี้ย ยี่สิบ หน้า สคริปต์ ค่อนข้างยาว ทีเดียว เอาสักตัว อืม เพราะฉะนั้น
คนฟังก็ระหว่างนี้ก็ถ้าใคร อยากเข้าห้องน้ำอะไรก็ไปจัดการตัวเองให้เรียบร้อยครับ

มาเข้าเรื่อง ดีกว่าพี่บอยครับ

ก็ต้องบอกก่อนครับว่าเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันเนี่ยเป็น
คนที่วางมือจากอาชีพ
ผู้จัดการทีมในช่วงหลังจบฤดูกาล สองพันสิบสอง ถึง สองพันสิบสาม นะครับ
ซึ่งเป็นการประกาศวางมือที่
ที่น่าประหลาดใจของแฟนบอลจำนวนไม่น้อยนะครับ
เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันไม่มีสัญญาใดๆแล้วที่จะ
ยุติการคุมทีม นะครับ

แม้ว่าในความจริงเนี่ยในอดีตเนี่ยประมาณช่วงต้นปี
เซอร์อเล็กจะเคย เคยประกาศที่จะ ยุติการคุมทีมก็จริง
แต่ว่าก็เปลี่ยนแผนครับเพราะว่าด้วยตอนนั้นแมนยูไม่ได้คว้าแชมป์
ก็เลยอยู่คุมทีมต่อไปจน อีกประมาณสิบปีต่อต่อจากนั้นอะไรอย่างเงี้ย

คือมันมีเหตุผลก็คือว่าจริงๆอะมันก็บอกว่าเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสัน
ไม่สามารถที่จะ คว้าแชมป์ในฤดูกาลสุดท้ายที่ตัวเองประกาศเอาไว้ช่วงต้นปี สองพัน ได้ประมาณ สองพันสอง
ไม่สำเร็จตอนนั้นก็มีข่าวครับวางมือว่าจะวางว่าจะวางมือคือประกาศออกมาแล้วว่าจะวางมือ
แล้วก็มีบรรดารายชื่อผู้สืบทอดออกมาเยอะมาก
ถ้าตัวเต็งจริงในตอนนั้นนะผมจำไม่ผิดคือหลุยฟานฮาว
ก่อนที่ลุยฟานฮาวจะมาคุมแมนยูจริงๆนะ เพียงแต่ ว่าเป็นคนละช่วงเวลากันเท่านั้นเองนะครับอืม
ซึ่งเป็นช่วงที่ไม่ค่อย ดีของหลุยส์ ฟาน ฮาล พอ
ใช่ใช่ใช่ใช่ นะฮะก็ เซอร์อเล็กก็เลยอยู่คุมทีมต่อไปจนถึง อีกสิบปีครับก็คือสองพัน
สองพันสิบสาม พอคว้า แชมป์ปุ๊บวางเลย คือหลังจาก
หลังจากประกาศว่าจะวางมืออยู่ต่ออีกสิบปี

คือเหมือน เหมือนกับแบบ โอ้โห คน เขาเรียกอะไรนะ
ถ้าเกิดแบบคนที่หมอบอกว่าเนี่ยคุณป่วยโรคเป็นโรคอาการหนักเนี่ยคุณจะอยู่ได้อีก หนึ่ง ปี อ๋อ
สุดท้าย ก็กดไปอีกสิบนะฮะ

ต่ออายุได้ยาวจริง
จริงมันมีเหตุผลที่ชัดเจนมากๆที่ทำไมเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันถึงแบบวางมือแบบปัจจุบันทันด่วนก็คือ
ทำให้เหมือนว่าเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันรู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่ได้คงจะต้องวางมือแล้วก็มาอยู่ดูแลภรรยาเป็นอีกเหตุผลสำคัญในการวางมือนะครับ

ก็เลยเป็นเรื่องค่อนข้างเร่งด่วนพอสมควร
ในการคุมทีมข้าง สนาม อืม นะครับ อืม
ซึ่ง อ่าซึ่งเรื่องเนี้ยมันมันก็เป็นอย่างที่หลายคนเขาคาดคิดเอาไว้เลยว่า
ซึ่ง ปี สองพันยี่สิบสอง เราก็คงรู้อยู่แล้วว่า อืม
มาถึงปัจจุบันยังใช้คำว่ากูไม่กลับเลย
มันมีแบบช่วงที่แบบเหมือนจะมานะ
แต่ว่าแบบฟุบไปอะไรอย่างนี้
ซึ่ง แฟนผีแดงอย่าว่าผมนะ
จริงผมไม่ได้อยากจะแซวนะ
แต่แบบมันเป็นอย่างนั้นจริงคือมันกูไม่กลับจริงตอนนี้
โอ้โหไม่รู้ว่าจะต้องใช้วิธีการไหน
ตั้งแต่ไม่มีเซอร์อเล็กเลยก็ตามแต่
ก็ว่าได้จนถึงชุดชุดปัจจุบันเนี่ยก็ยัง
แต่ปัญหาคือไม่ไม่เข้าใจว่า เอ่อทำไมถึงผลงานเนอะผลงานไม่
ผลงานโอเคอาจจะเป็นเรื่องดวงเรื่องอื่นก็ว่าไปแหละ
แต่ฟอร์มการเล่นมันไม่น่าพิษสมัยเอาซะเลยว่าอย่างนี้เถอะ
ซึ่งไม่รู้ว่าเป็นเพราะเหตุอะไร

ผมก็เดาไม่ได้เหมือนกันเอาจริงวันนี้เราต้องบอกก่อนว่า
คือวันที่เสมอซาแธมป์ตันเนี่ยถ้าดูให้ดีแล้วเนี่ย
คือยกตัวอย่างง่ายที่เห็นได้ชัดก็คือว่า

ชิลแล้วทั้งที่แบบเฮ้ยหนึ่งศูนย์กับฟุตบอลสมัยเนี้ย
มัน มันไม่ใช่ ประตูที่ห่างกันเยอะอะไรเลยนะ อืม
แล้วสุดท้ายก็ถูกเชดำยิงอย่างสวยงามตีเสมอไป
ก็จากที่เราเล่ามาคร่าวเบื้องต้นเนี่ยมันสะท้อนให้เห็นเล็กภาพหนึ่งว่า
แค่นี้ก็สะท้อนได้เห็นแล้วว่า เมื่อไม่มี คือ
ผมยกแบบตัวอย่างที่ให้เห็นภาพได้ง่ายๆและชัดเจนที่สุดก็คือ

แล้ว เอ บางคนให้อยู่กับทีมได้
เกอร์ก็สามารถประคองทีมระดับเนี้ยแค่เนี้ยระดับ C ระดับ B เนี่ย
แต่ว่าไปยุโรปได้ทุกปีอย่างเงี้ย มันสะท้อนความเก่งกาจของสองคนนี้อยู่อ่า
คนละ แมนเป็นแมนยูที่ไม่น่าดูเลยอะ คนละทีมเลยก็ว่าได้ อืม เออใช่ มันแปลก มากมันแปลกมาก

ผมก็เลยขออนุญาตเล่าเป็น หัวข้อแล้วกันหัวข้อตามความ สงสัยของแฟนบอลจำนวนมาก
ว่ามีอะไรบ้างโดยหลักๆแล้วเนี่ยก็จะมีประมาณ เอ่อห้าหัวข้อ โดยประมาณนะครับ ห้า สี่ สี่ สี่หัวข้อโดยประมาณ
อ่า เผื่อเผื่อ เผื่อใครยัง ยังหาจุดลิงก์ไม่ได้เนาะ เราก็เฉลยกันตรงนี้ โดยประมาณ อืม
จุดแข็งของเราครับ อ่า จุด แฉของเรา นะครับ
มาที่หัวข้อแรกครับ ก็คือว่า
นี่คือความสำเร็จแบบชั้นยอดบน บนเกาะอังกฤษ

ว่าทำไมถึงคว้าได้แค่สองครั้งเท่านั้น
ก็คือปี เก้าเก้า กับปี สอง

ใช่ครับสองพันแปดครับ
ก็น่าคนก็สงสัยว่าเฮ้ยทำไมแค่สองครั้งเอง
ความจริงเนี่ยถ้าเราไปดูรายละเอียดเชิงลึก

เพียงแต่ว่าในในหลายๆเกมนัด เกมหลายๆเกมในนัดชิงหรือรอบตัดเชือกเนี่ย
อันนี้พูดแบบแบบไม่ได้ไบแอบนะมันเป็นความโชคร้ายจริง
ดี๋ยวผมจะเล่าให้ ฟังว่ามันความโชคร้ายอะไรบ้างอืม
เอาที่แบบเห็นได้ชัดเจนง่ายที่สุดก็คือ
นักเตะสัตว์ประหลาด
คำตอบของคำถามเนี่ยมันจะกะมันจะพลิกเลยนะ

ไม่มีคำบรรยายมันคือทีมที่โคตรเก่งที่สุดของโลกแล้วอะ
คุณจะเอา อะไรไปสู้ อืม นะครับอืม
หรือถ้าหากย้อนกลับไปก่อนหน้านั้น

เรียกว่าเป็น คราวเคราะห์ คราวเคราะห์

คำถามคือจะเอาอะไรไปสู้ครับ
พูดชื่อ มาเนี่ย โอ้โหเออ

ใช่ ใช่ใช่
บางทีไม่ใช่ครับคือโชคมันโชคไม่ดี
มันไปเจอกับ ดวงที่ต้องไปเจอกับทีมที่แข็งมากๆในช่วงเวลานั้นอย่างเงี้ย
ในช่วงที่เหนื่อยกว่านี้มีตัวเจ็บมากกว่านี้อย่างเงี้ย
บางทีบอลมันอาจจะเปลี่ยนเกมก็ได้
อย่างเงี้ยมันมันยังมี โอกาสได้เสมอ นะครับ อืม
ในเกมนัดชิงเหมือนกันนะครับ
การเซตแผนของเกมรับก็ทำได้ไม่ดี
อืม อืม

คราวนี้ผมอยากย้อนให้ไปดูอีกนิดนึงครับว่า
ในบรรดากุญซือของยุโรปหลายคนเนี่ย
สัน อืม ผมยกตัวอย่างครับ
เป็นคนที่ พาอิตาลีคว้าแชมป์ฟุตบอลโลก สองพันหก อ่า

ใช่ไหมไม่เคยได้เลย

เป็นกำลังใจให้ครับ เป็นกำลังใจให้ รอดูกัน

เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย อ่าอ่าในใน

เมื่อเมื่ออยู่บนเวทียุโรปก็ไม่ใช่เป็น อ่า เป็นเป็นทีมในอันดับต้นๆแหละแต่ก็ไม่ได้ที่สุดขนาดนั้น มัน ก็อยู่บนความเสี่ยง ที่จะแบบ ต้องลุ้นน่ะมันก็เป็นโอกาสแบบนั้นแหละที่คิดว่า อืม
ดูตัวเลขก็จะดูห่างกันเยอะแต่ว่าก็ เอ่อไม่ได้แปลกขนาดนั้นเนาะเมื่อเทียบ
เนี่ยต้องบอกว่าปัจจุบันแมนยูเป็นทีมในตลาดหุ้นแล้วนะ สมัยก่อนเนี่ย
ผมต้องเล่าอย่างนี้ว่า ต้องต้องเล่าอย่างนี้ว่า อืม
ก็ซื้อตัวแพงอยู่บ้างแต่ว่าซื้อค่อนข้างสักเป็นสักบาทนะครับ

คราวนี้กลับมาที่เรื่องเซอร์เลยครับก็คือว่า ถ้าในมุมมองของผมนะ
การที่ทีมได้เข้าชิงสี่ครั้งแล้วคว้าแชมป์ได้สองครั้ง

อะ เออ ใช่ แล้วเป็นการเข้าชิงแบบสามครั้งในรอบสี่ปีด้วยนะ
ถ้าให้ ดูดีๆอะเออ มันมันผมว่าตรงนี้ไม่ไม่ไม่ถือว่าเป็นเรื่องที่ล้มเหลวแน่นอน อืม
ผมว่ามันถือว่าเป็นเรื่องที่ประสบความสำเร็จ มากทีเดียวนะครับ
อืม อืม นะครับ
เรื่องนี้ถ้าเกิดไม่พูดถึงอะมันไม่ได้สังเกตกันนะ

ถูกไหมเพราะว่าทุกคนก็จะรู้สึกว่าเออแต่ละคนก็น่าจะคว้าแชมป์ได้เยอะ
แต่เอาพอมานับกันจริงก็ไม่ได้มี ไม่ได้มีใครที่ได้เยอะ
อย่างเงี้ย อ่าแต่ว่าถ้านับชื่อโค้ชเนี่ยมันก็ เออมันก็สามครั้งแค่นี้เอง

มันก็ไม่ใช่เป็นสิ่งที่จะคว้ากันง่าย
แค่ทีมเดียว ใช่ แล้วแล้วเขา
ใช่อันไปอยู่ทีมอื่นเขาก็ยังมาทำไม่สำเร็จนะ

เขาก็มีโกของเขาอยู่อย่างเงี้ยปลาย
ทางของเขาก็ชัดเจนอยู่ว่าแบบเขาจะไม่ได้อยู่
เรา เรา อ่า คิดว่าผู้ฟังก็คงเล่นแบบ อ่า เอฟ เอ็ม หรือ ซี เอ็ม กันมาบ้างอะ

เยอะจนเหนื่อยอะนะครับ ใน

แม้ว่าจะเป็นคนอายุเยอะแต่ว่าเขาค่อนข้างที่จะรับอะไรใหม่ๆอยู่ตลอดเวลาอ่า

อืมเป็นมือขวานะครับ
ซึ่งเป็นคนนำระบบวิเคราะห์ตัวเลขเชิงลึกของนักฟุตบอลมา ใช้ อืม
ก็ถือว่าเซอร์ก็เปิดรับสิ่งรับเทคโนโลยีอะรับเรื่องตัวเลขอะที่แบบ
เฮ้ยฟุตบอลมันเป็นศาสตร์ที่เกี่ยวข้องตัวเลขเหรอ
อ่าความจริง มันก็เกี่ยวอะไรอย่างเงี้ย นะครับ อืม
ให้เล่นฟุตบอลในสไตล์ยุโรปมากขึ้น
ที่เปลี่ยนไปจาก สี่ สี่ สอง เดิมมาเป็นแบบ สี่ สาม สาม สี่ ห้า หนึ่ง
เคยเลือกเอาไว้จะเป็นมือขวาให้ขึ้นมาเป็นผู้จัดการทีมคนต่อไปด้วยนะ
ในแง่นี้สิ่งที่ผมจะสื่อก็คือว่า
เซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันครับสามารถที่จะจัดการได้ทุกอย่าง
อยู่ที่ว่าเราจะเลือกมองเขาในมุมไหน
เป็นคนที่เลือกสิ่งที่ตัวเองขาด
แต่จะไปเล่นงานผู้เล่นอย่างหนักในห้องพักนักกีฬาแทน อืม ซึ่งอันเนี้ย อืม
เป็นสิ่งที่โอเลกุน่าโซชาเอามาใช้นะ
ใช้แบบเต็มๆเลยคือถ้าถ้าตอนที่เห็นโซชายังคุมแมนยูเนี่ย
เห็นได้ชัดเลยว่าโซชาจะไม่ด่านักเตะออกสื่อ
โซชาจัดนักเตะหนักมาก

อย่างเงี้ย นะครับ อืม

ก็มีเรื่องของการปกป้องนักเตะซึ่ง

ปกป้องนักเตะของตัวเองอย่างเต็มที่

โดยเฉพาะกลุ่มคนที่มีปัญหากับสื่อ

โอบกอดจากท่านเซอร์เป็นอย่างดี

นิสเตอร์ลอยเนี่ยมีปัญหาที่หัวเข่า

นักเตะก็ปกตินี่ เออ อืม

ในช่วงการฝึกซ้อมครับนิสลอยได้รับบาดเจ็บ
ที่หัวเข่าจริงๆแล้วก็ต้องพักไปเกือบปี

ในวันที่คุณกลับมาร่างกาย

ซื้อตัวเขาอีกครั้งหนึ่ง อืม นั่น
จึงเป็นเหตุผลว่าหลังจากที่นิสลอยกลับมา

เพราะว่าเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กู สันซื้อใจเขาไว้เรียบร้อยแล้วอืม

แล้วก็มีการปกป้องเอริคันโตน่า
จากการกระโดดถีบแมทธิวซิมอน
อันนั้นก็มันก็มีเรื่องตลกก็คือว่า ใน

เซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันเขารู้วิธีการที่จะ treat นักเตะแต่ละคน
แล้วก็เป็น อันดับหนึ่งของทีมการที่จะ treat มันต้องมีคนละวิธีกันอะไรอย่างเงี้ยอืม

อย่างถ้าอย่างถ้านอกสนามครับก็ อันเมื่อกี้ที่เราเล่าคือ นักเตะภายในทีมใช่ไหมครับ
แต่ถ้าเป็นคู่แข่งของตัวเองเนี่ย เซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันจะใช้สิ่งที่เรียกว่า mind game mind game ก็คือจิตวิทยา
นั้นที่ที่นิวคาสเซิลคือ อันดับสองรองจะแย่งแชมป์อะ อืม ใช่ ใช่ แล้วก็มีลาฟาเอมินิเตสก็เป็นอีกคนหนึ่งที่โดนจิตวิทยาของเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันเล่นงานเหมือนกัน
จนทำให้ลิเวอร์พูลก็ไม่สามารถที่จะคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกได้ในฤดูกาลนั้น
ก็คือที่เป็น Key Success อย่างต่อมาก็คือเรื่องของ การสร้างวัฒนธรรมองค์กร
นะครับ คือต้องบอกอย่างนี้ว่า สมัยก่อนเนี่ยยุคแปดศูนย์ เก้าศูนย์อย่างเงี้ย
นักฟุตบอลอังกฤษเนี่ย ไม่ได้เป็นนักกีฬามืออาชีพเลย
คือเป็นเป็นขี้เมาในคราบนักกีฬาครับถ้าพูดกันแบบตรงไปตรงมานะครับ
ตอนที่เซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันเข้ามาแมนยูใหม่ๆเนี่ยเขาก็ เขาก็เจอเรื่องนี้เหมือนกัน
แล้วเขารู้สึกว่ามันไม่ได้ มันไม่ได้เรื่องของการการกินเหล้าเมายา
กับการเป็นนักกีฬามันไปด้วยกันไม่ได้เขาก็เลยสร้าง กฎขึ้นมากฎหนึ่งครับ
ก็คือบอกว่าห้ามไม่ให้นักกีฬาดื่มก่อนแข่งสองวัน นะครับ หลังจากนั้นก็ค่อยๆขยับครับ อืม
เป็นห้ามดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ไปเลย เออ นะฮะ มันก็มีเรื่องตลกเหมือนกันกับเรื่องแอลกอฮอล์เรื่องนี้ครับ อ๋อ
ก็คือคนที่เล่าเป็นเดวิดเบคแคมครับ ด้วยความที่เดวิดเบคแคมอยู่กับแมนยูไนเต็ดตั้งแต่อายุแบบสิบกว่าสิบกว่าขวบครับอืม
อืม ทำให้เขารู้อยู่แล้วว่ากฎ ของแมนยูไนเต็ดคือห้ามแตะเครื่องดื่มแอลกอฮอล์
กฎเหล็กแล้ววันหนึ่งครับอ่าแล้ววันหนึ่งเบคแคมไปเจอกับเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันในงานกาล่า
งานหนึ่งซึ่งตอนนั้นเบคแคมก็เลิกเล่นไปแล้วนะเลิกเล่นไปหลาย ปีแล้วแล้วเขาก็ เจอเซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสัน อืมอืม
สิ่งที่เบคแคม ทำก็คือรีบซ่อนแก้วไว้ข้างหลังครับ
คือเหมือนปฏิกิริยามันมันมันมันเฉียบพลันอะแบบเฮ้ยไม่ได้ว่ะ
เหมือนเจอครูอะแล้วก็ต้องรีบหลบครูอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งซึ่งเบ็คแฮมก็บอกว่าเฮ้ย
ตอนนั้นผมก็อายุเยอะแล้วนะแต่ผมยังรู้สึกว่า ผมยังกลัวเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันเหมือนกับตอนยังเป็นนักเตะเด็กๆอยู่เลย
อืม คือปฏิปฏิกิริยามันตอบโต้อัตโนมัติแล้วแบบเหมือน เราไม่สามารถกินเหล้าแอลกอฮอล์ต่อหน้าชายคนนี้ได้อะไรเงี้ย
แม้ว่า เบคแคมจะอายุสี่สิบกว่าแล้วแบบก็ยังต้อง ซ่อมแก้วแบบเออมันก็ ตลก อืม อืมยังดูเป็นเด็กยังดูเป็นเด็กอยู่เลยอะ
ใช่ ใช่ ใช่คือเป็นเรื่องตลกเหมือนกันครับ เออ เออ
แล้วก็มันจะกลายเป็นรูปแบบของโซเชียลยุคใหม่
ในเซอร์เฟอร์สันในชุกยุคปลายแปดสิบต้นเก้าสิบนะครับ อืม
สิ่งที่เซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันเพิ่มขึ้นมาก็คือการจำกัด เมนูอาหารที่มีไขมันและน้ำตาลสูง
แล้วก็มีการเรียกภรรยาหรือแฟนสาวของนักฟุตบอลในทีมแมนยูไนเต็ดตอนนั้นเนี่ยมาให้ความรู้เกี่ยวกับการทำอาหารอืม
ว่า ไม่ควรที่จะทำอาหารที่มีไขมันสูงกับน้ำตาลสูงนะเพราะว่ามันจะส่ง ผลต่อฟอร์มการเล่นของนักเตะได้อืม อืม
เอาทุกทาง เอาทุกทาง
จากเดิมเฉลี่ย สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เปอร์เซ็นต์ Fat นะครับ เหลือประมาณ แปดเปอร์เซ็นต์ อืม อืม
ซึ่ง แปดเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ถือว่าต่ำ ถือว่า ต่ำมาก ครึ่งครึ่งอืม
คือเอางี้ในวงการฟิตเนสครับเวลาที่จะที่คุณเห็นว่ามันแต่ละคนมีซิกแพคเนี่ย

ถ้าว่ากันง่ายๆนะครับ Key Success อย่างต่อมาก็คือ
เรื่องของความกระหายในชัยชนะนะครับอันนี้ชัดเจนมาก
สตีฟแมคคาเรนครับซึ่งเป็นอดีตผู้ช่วยของเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันที่นำเรื่องการวิเคราะห์
ที่ค้ำนูได้สำเร็จนะครับ สิ่งที่เซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันบอกกับทุกคนก็คือ
ให้เก็บเหรียญแชมป์ออกไปจากทีมซะ พร้อมกับบอกว่า
เราต้องวางแผนงานสำหรับฤดูกาลหน้าแล้วและเราจะกำลังจะทำอย่างไรต่อดี
ในช่วง เวลานี้ อืม อันนี้มันสะท้อนเลยนะว่า ความสำเร็จก็คือแค่ความสำเร็จ อืม
คนนี้เป็นอดีตผู้อำนวยการด้านวิทยาศาสตร์ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด

อันนี้คือสิ่งที่ โทนี่สตั๊กวิก บอก หลังจากที่แมนยูตกรอบแพ้มิลาน อืม
ทางด้านแกรี่เดวิลครับอดีตแบ็คขวากัปตันทีมปีศาจแดง
ก็บอกในทำนองเดียวกันครับบอกว่าเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันเป็นคนที่ต้องการชัยชนะอยู่
เสมอเสมอ หลังจากที่แมนยูพลาดท่าเสียแชมป์ให้กับ อืม
ด้วยผลต่างประตูได้เสียในรูปการสองพันหนึ่งอะ
การเซ็นสัญญากับกองหน้าอย่างโรบินฟานเพอร์ซี่ อ่าเอา
เพราะมองว่าปีศาจแดงไม่ควรที่จะอยู่บนเอ่อ
ปีศาจแดงไม่ควรอยู่บนยอดภูเขาแห่งความสำเร็จ
ทีมที่จะประสบความสำเร็จต้องเป็นทีมที่ไม่มีวันหยุดนิ่ง อืม
เป็นทีมที่คว้าแชมป์ที่มากที่สุดบนเกาะอังกฤษได้อะคือ โหมันสุดยอดนะเอาจริงๆอะใช่ใช่
คือมันมันสิ่งที่แทบจะเป็นไปไม่ได้แบบลิเวอร์พูลคว้าแชมป์แชมป์แชมป์ลีกสูงสุดเนี่ย
ก็ไม่น่าไม่น่าเชื่อว่าจะเกิดขึ้นได้อะไรอย่างเงี้ย ภายในยุคของคนคนเดียวด้วยนะ
ใช่ในหนึ่งเจน นะครับ อืม พีคมากพีคมาก ครับผม ประเด็นที่สามครับ
คือการให้โอกาสกับนักเตะดาวรุ่ง อ่าอันนี้ชัดมากเนาะใครที่ทันดู อันนี้ชัด
เซอร์อเล็กเนี่ยน่าจะรู้อายุเรา รุ่นราวคราวเดียวกับพวกเราเนี่ยอืม
พอสโคนิกกี้บัต อะ อันนี้คือกวนที่ประสบความสำเร็จจริงๆมีมีแบบพวกอืม
ไม่ได้ไม่ได้ประสบความสำเร็จมากนัก

ไปเสิร์ชดูไปเสิร์ชดูเรื่องนี้คิดว่าทุกคนน่าจะรู้อยู่
แล้วหรือใครที่เกิดไม่ทันก็ลองไปเสิร์ชดูเรื่องนี้
นักเตะแบบ Class of ninety-two เกิดขึ้นมามากนักนะครับ
แต่ก็ต้องไม่ลืมว่าเซอร์เล็กซูซันก็เป็นคนที่ยังให้โอกาสนักเตะดาวรุ่งอยู่เสมอ
แม้ว่าจะไม่ใช่นักเตะที่ตัวเองปั้นขึ้นมา

คริสเตียโนโรนัลโดลุยส์นานี่ฟิลโจนส์

ฝาแฝดครับ ราฟาเอล และฟาบิโอ ดาซิลวา
อ่า ไอ้คู่นี้ มันร้ายอืม นะครับ
ใช่คือต่อให้ไม่ใช่นักเตะที่ปั้นขึ้นมาเอง
แต่ถ้าเห็นแววว่าเนี่ยคือสตาร์ในอนาคตได้

โอเค บางคนอาจจะแพงอาจจะถูกแล้วแต่ อืม
แล้วแต่ช่วงเวลาของตอนนั้นนะครับ
สาเหตุสำคัญที่ทำให้เซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันให้ความสนใจกับนักเตะดาวรุ่ง
เป็นเพราะว่านักเตะอายุน้อยเหล่านี้ครับ
ทำให้เซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันหนุ่มขึ้น
แล้วก็มัน รู้สึกว่ามันดีต่อการทำงานในฐานะผู้จัดการทีม อะ

เซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันเป็นคนที่ให้ความสนใจในโครงสร้างของเยาวชนมาตั้งแต่วันแรก

ทำไมนักเตะเยาวชนในยุค

นั่นจึงเป็นประเด็นที่ทำให้เซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันนำไปถกกับเอริก แฮร์ริสัน
ที่สามารถขึ้นมาสู่ผู้เล่นชุดใหญ่ให้ได้

สำหรับเอลิคแฮริสันนะครับถ้าใครไม่รู้จักเนี่ย

เอาไหล่แตะเอาเอาเอาศอกแตะที่ไหล่อะยืนแตะเออ
คนที่อยู่ทางซ้ายสุดนั่นไม่ใช่เซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันนะครับ

ปัจจุบันเสียชีวิตไปแล้วแล้วก็ แล้วก็มีเรื่องมีเรื่อง ที่น่าสนใจก็คือ

แล้วก็แบบเหมือนเหมือนประมาณว่าเอริกแคริสันแบบเหมือนจำเบคแคมได้อะไรอย่างเงี้ย
เออก็แบบทำให้เบคแฮมเอาเรื่องนี้มาเล่า
ก็แบบโอ้มันก็ซึ้งอยู่เหมือนกันนะครับ

ในช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเจ็ด ครับ

เป็นปีกเขาเรียกนะปีกพ่อมดปะ อ่าปีกพ่อมดที่ทุกคนรู้จักกันเกือบซะแล้วเกือบจะ ปีกพ่อมดใช่ครับ ครับ

เป็นปีก ปีกเรือใบซะแล้ว ใช่แต่เมื่อก่อนเขา
ชื่อไรอันวิลสันสมัยที่เป็นนัก อืม

ในหลายครั้งครับนักเตะซีเนียหรือนักเตะชุดใหญ่เนี่ยหลายต่อหลายคนไม่สามารถที่จะรักษาความฟิต ในระดับสูงได้ครับ
โดยเฉพาะนัก เตะที่อยู่ในช่วงรอยต่อ แปดศูนย์ เก้าศูนย์ เนี่ยมันเป็นนักเตะที่เหมือนที่ผมบอกครับก็คือนักเตะในคราบขี้เมาอะครับอา อืม
ยังไม่ได้มีเขาเรียกวิทยาศาสตร์การกีฬาเนาะนักโภชนาการ
ก็ยังไม่เห็นถึงความสำคัญของร่างกายของตัวเองขนาดนั้น
ผิดกับนักเตะเยาวชนที่ถูกสร้างมาอีกรูปแบบนึง
เพราะว่า นักเตะเยาวชนเนี่ยถูกสร้างให้แบบเป็นนักฟุตบอลจริงแล้วไม่ใช่นักเตะในคราบขี้เมาอีกต่อไปอย่างเงี้ย
แล้วก็นักเตะอายุน้อยมันมีแรงกระหายต่ออาชีพการค้าแข้งมากกว่า
แม้ว่าจะถูกอลันแฮนเซ่นซึ่งเป็นตำนานลิเวอร์พูลบอกว่า
แต่ สุดท้ายแล้วปีศาจแดงก็สามารถคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีก อืม
แล้วก็เป็นการตบหน้าอารันแฮนเซ่นจนถึงปัจจุบัน
เวลาที่อะไรไทเซนพูดพูดอะไรที่แบบดูเหมือนจะไม่เข้าหู

นะครับ เป็นเรื่องที่สามารถแซะอลันแฮนเซ่นได้จนถึงปัจจุบัน
ไม่ว่าจะ ผ่านมาแล้วกี่สิบปีก็ตาม ใช่

เขาบอกกันตรงกันว่าตอนที่พวกเขาเป็นนักเตะเยาวชน

แต่ว่าในวันที่พวกเขาขึ้นมาสู่ทีมชุดใหญ่
เขาเขาก็รู้สึกว่า ไอ้สิ่งที่เราเห็นอะมันคือภาพลวงตา
อันนี้ก็เรื่องตลกๆที่เขาเล่าให้ฟังว่าแบบ

อันดับหนึ่งแล้วก็ยากที่จะมีใครที่จะมาแย่งตำแหน่งนี้ของเขาได้ครับ
เป็นเพราะว่าความเชื่อมั่นของเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันที่มีต่อตัวเขา
โดนวิจารณ์อย่างหนักโดยเฉพาะเรื่อง ศัพท์อืม
สับอยู่ นั่นแหละสับอยู่นั่นสับ อยู่นั่นอะไรเงี้ยอืม อืม
จำได้ว่าพี่จำได้ว่าตอนมาแรกพี่บอบูยังแซวเลย
เอาแต่สับเอาแต่สับอะไรอย่างเงี้ย เออ
นะครับแต่ก็เป็นเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันนะครับคนที่
สุดท้ายก็มีการ มีการเดิมพันกันในแต่ละซีซั่นว่า
จนแบบชนะเดิมพันธุ์การยิงประตูไปเรื่อยครับ
จนแบบ ซีซั่นหนึ่งยิงไปสี่สิบกว่าลูกแล้วอะไรเงี้ยโอ้โห อืม อืม
แต่ก็เป็นสิ่งที่เซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันอยากเสียเงินเดิมพันอยู่แล้ว
นะครับ อีกจุดหนึ่งครับที่ทำให้เซอร์และเฟอร์ซันให้ความสนใจกับ
ภาษาก็ยังไม่คล่อง วัฒนธรรมก็แตกต่างกันอากาศสภาพอากาศอาหารการกิน
คนเรื่องเลย นะครับ ความประคบประหงมเลยมากเป็นพิเศษ คนละเรื่องคนละ เรื่องอะ
แข้งพวกเนี้ยไม่ไม่ได้ประคบประหงมขนาดนั้นแต่ก็ คือประคบประหงม แหละในระพวกนี้เด็กเด็กอังกฤษ
คนนี้ถือว่าเป็นเรื่องที่พิเศษมากๆของเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันในช่วงนั้น
Choice แรกคือเรเน่อาร์เลอร์ของเลเวอร์คูเซ่น
ถ้าหากเราเราพัฒนาฝีเท้าเขาได้ ตามที่ตามตามแผนที่วางเอาไว้

แล้วก็ออกบอลก็ไม่ดีตัดบอลก็ไม่ ได้ อ่า

แต่จนกระทั่งเซอร์ อเล็กซ์ เฟอร์กูสันให้ความมั่นใจเข้าไปเรื่อยๆครับ

ที่ แมวมองคนนั้นบอกเอาไว้

เหมือนได้เหมือนได้ทดสอบทดสอบความเก่ง

อาจจะไม่ได้ประสบความสำเร็จทุกคน
แต่ว่าในท้ายที่สุดแล้วนักเตะเหล่านี้ก็ถือว่าไปเป็นแกนหลักให้กับบรรดาทีมต่างๆอยู่ดี

เหล่านี้ก็สุดท้ายก็แม้ว่าจะไม่ได้ไป ขั้นสูงสุดของวงการฟุตบอล
แต่เขาก็ยังเป็นนักเตะแกนสำคัญของทีมอื่นๆได้ นะครับ อืม
มีอีกเรื่องหนึ่งครับอันนี้เป็นเรื่องสุดท้ายที่เกี่ยวข้องกับนักเตะดาวรุ่งนะครับ
ในการที่จะต้องทำสิ่งนี้ก็คือ ในวันที่ นักเตะเหล่านี้ครับ
ไม่ว่าจะเป็นนักเตะดาวรุ่งไปจนถึงนักเตะชุดใหญ่เนี่ย
หมดความสำคัญกับทีม หมดความสำคัญกับทีมอืม

และเป็นสิ่ง ที่เสียใจทุกครั้งจริงๆที่ต้องพูดคำนี้ออกจากปาก อืม
เศร้าเหมือนกันนะครับ แล้วบางคน เศร้า คือ

บางคนปั้นมา ใช่ใช่
แล้วแบบวันดี คืนดีต้องไปบอกว่าเฮ้ย นายไม่ได้ไปต่อว่ะอืม
เสียใจ ด้วยนะแบบเออมัน มันก็เศร้าอะอืม
มันก็เศร้า ทั้งคนบอกและคนถูกบอกครับอืม

เดนิสโอเว่นคือนักเตะแบ็คที่เล่นได้สม่ำเสมอที่สุดคนหนึ่ง ของฟุตบอลพรีเมียร์ลีก อ่า
ใช่ ใช่แล้ววันดีคืนดีเซอร์เอล็กซ์เฟอร์กูสันบอกว่าหมดเวลาของเออร์วินแล้วอย่างเงี้ยโอ้ อืม
วินจะแบบ ถามว่าเขารู้เขารู้แหละว่า เส้นทางอาชีพฟุตบอลมันเป็นอย่างนี้แหละ
แต่ เมื่อถึงวันนั้นจริงเป็นใคร
วดอยู่ดีอะ ก็เจ็บปวดอยู่ดีอะ
ต่อให้เตรียมใจมาแค่ไหนก็ตามมันก็ต้องเจ็บปวดใช่ไหม
แกรี่พาลิ สเตอร์ก็ใช่ อืม อ่า
ด้วยความจำยอมเพราะนักเตะต้องการที่จะไปเล่นฟุตบอลระดับสูงมาก
มากกว่านี้มากกว่าที่ต้องเป็นสำรองในแมนยูอย่างเงี้ย อืม นั่นแหละครับ
มันก็ เป็นเรื่องที่เซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันบอกว่ามันเป็นเรื่องที่ยากลำบากที่เขาต้องพูดออกมาทุกครั้ง
เวลาที่ต้องปล่อยนักเตะคนใดคนหนึ่งออกจากทีมไป
เฉพาะนักเตะที่อยู่กับทีมมาอย่างยาวนาน นะครับ ขยับมาที่ประเด็นที่สี่ครับ อืม
ก็คือประเด็นของ ความมีอิทธิพลของเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันในปัจจุบัน นะครับ
อันนี้ผมบอกง่ายเลยครับก็คือสิ่งที่เราเห็นได้ชัดก็คือ
ดีลการซื้อคริสเตียโนโรนัลโดกลับมาสู่ทีมจากยูเวนตุส นะครับ อ่าอ่า
ที่เป็นคนบอกว่า เอ่อ ต่อสายตรงครับไปยังเกลเซอร์ โจเอล เกลเซอร์ บอกว่า เฮ้ย
ไม่ว่าจะ เสียหน้าด้วยเออทุก ทุกประตู ใช่
ว่าจะโลกแตกน้ำท่วมโลกฟ้าถล่มโลกทลาย
มันไม่ควรเกิดขึ้น นะครับ อืม
มันจะถูกสั่นคลอนและพังทลายลงมา

แม้แต่ตำนานของคุณเองอะยังไม่มาอยู่ กับคุณเลย อ่า
มัน มันพัง มันพังทันทีเลยนะ
โดนตบหน้าฉาดใหญ่อะว่ากันง่าย

จะได้ใส่เบอร์เจ็ดแทนใครบางคน
แต่มันก็ยากตรงที่ว่า ถ้ามันก็

คุณก็ต้องหา แผนที่มันลงล็อกด้วย อืม

ความผิดครึ่งนึงมันก็ต้องเป็นของคุณเหมือนกัน
ก็คือการนั่งเป็นบอร์ดบริหารปีศาจแดง
โดยมีหน้าที่หลักในการให้คำแนะนำ
ในฐานะบุคคลที่มีความรอบรู้

เขาเลยมีธรรมเนียมในการเชิญคู่แข่ง
ผู้จัดการทีมของคู่แข่งมามาช่วยกันจิบไวน์
หลังจากเกม จบแล้วก็มาพูดคุยสารทุกข์สุขดิบอะไรเงี้ยอืม
ในปัจจุบันก็คือยังมีเรื่องของ
เช่นในตอนที่โซชาอยากได้ตัวจู๊ด เบลลิงแฮม
โซชาก็ติดต่อสายตรงไปหาป๊าเลย
ป๋าครับ ช่วยดึงนักเตะคนนี้ให้หน่อย

จูดเบลลิงแฮมเลือกที่จะไปอยู่กับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์

เคยพูดเอาไว้แล้วก็เป็นสิ่งที่ผมคิดว่าน่าสนใจ

นี่คือนักเตะที่มากพรสวรรค์ที่สุดคนหนึ่งของทีมชาติอังกฤษ

เป็นกองหลังที่เล่นได้แน่นอนมาก

ทั้งหมดนี้ก็คือเรื่องราว
ซึ่งเราเอามาเล่าภายในหนึ่งชั่วโมง

นี่ถ้าสังเกตดูผมพูดเสริมน้อยมากเลยนะ
พูดไปเลยเพราะว่ารู้แล้วว่ายิ่งยิ่งเสริมไปเท่าไหร่
มันก็จะยิ่งนอกประเด็นหรือว่ายาวนานมากเท่านั้น
เราพยายามพยายามจะหนีประเด็นที่ทุกคนรู้อยู่แล้วเนาะอย่างเรื่องในห้องแต่งตัว อ่าสตั๊ด บินใด
ใช่ก็คงไม่ได้ไปโฟกัสแต่ว่านี่ก็จะเป็นเรื่อง อย่างที่พี่บอยกรุ๊ปมาเนาะ
ใช่ใช่ใช่ นะมันมัน
มันไม่ใช่เรื่องธรรมดาอยู่แล้วก็ ก็ถือว่า จะเรียกได้ว่าอะไรเดีย

เหมือน เหมือนที่บอกอะระดับโลกหรือระดับ อ่า ยุโรปเนี่ยอาจจะยังไม่ถึงขั้นนั้นซะทีเดียว อืม
แล้วคิดว่า ยากที่จะมีใครทำลาย

เอาแค่ว่าผู้จัดการทีมคนไหนคุมยี่สิบเจ็ดปีเนี่ยก็หายากแล้ว
ยังไม่ต้องว่า ยี่สิบเจ็ด ปีแล้วต้องยิ่งใหญ่เท่านะ เอาแค่อยู่ให้ถึงก่อน ใช่

ปีนี้คือถ้าเกิดนักเตะบางคนนี่คือจากเด็กไปแก่แล้วนะ

คือแบบโหนี่มันมันเกินไปอะเกินไปของของยุคมนุษย์หนึ่งคนที่จะคุมทีม

ทำงานที่นี่มา ยี่สิบเจ็ด ปีอะ อืม มันโอ้โห

อืมสักทีคือคือโอเคแหละในในฐานะแฟนบอลฝั่งตรงข้ามเลยมันก็
แต่ว่าถ้าเกิด ว่ากันตรงเราก็รู้สึกไม่
ก็อยากเห็นทีมที่มีประวัติศาสตร์ขนาดนี้ได้กลับมา
ได้กลับมาเป็นแบบเป็นทีมเป็นทีมที่ดูแข็งแกร่ง เหมือนเดิมอีกครั้งหนึ่งเนาะ

ก็ ก็อาจจะเริ่มนับหนึ่งใหม่ในช่วงหลังจบฤดูกาลนี้
แล้วก็ต้องมาดูรับรังนิกว่า เมื่อเขาได้ได้ได้เริ่มเองอะ
ได้ซื้อนักเตะเองได้ใดๆเอง
มันจะเป็นอย่างที่ ทุกคนคาดหวังไหมนะ
เป็นผู้ให้คำปรึกษากับทีม บริหารอืม
คือจริงคือเขาแค่ทำให้จบฤดูการนี้เท่านั้นเอง

ใช่เพราะว่า งานจริงของเขาก็คือการให้คำปรึกษา อืม
สิ่งที่ทำได้ตอนนี้ก็คือก็หวังว่าทีมจะประคองไปได้ที่สี่อะ
ซึ่ง ถ้าดู ตารางตอน นี้ยากเชียว แล้วก็ ไป รอดูเออ
ยากเชียวเพราะว่าอย่าลืมว่าไอ้ที่จี้ตูดอยู่สอง สองอันดับอะ

อะอ๋อ สองนัดหกแต้ม สองสอง

จริงๆไม่รู้ว่าไม่รู้ว่าทีมใหญ่ผีเข้าหรือทีมเล็กมันเก่งนะ

ผมยังไม่ได้ดูเกมสเปอร์กับซาแธมป์ตันเต็มเกม อ๋อเหรอ
คือตั้งใจว่าเดี๋ยวหลังจากจบรายการเนี่ยผมจะกลับไปนั่งดู เต็มๆหนึ่ง เออใช่ ไปเปิดดูใช่ไหม
ทีมระดับที่จะมายื้อจะมาแย่งพื้นที่ ยู ซี แอล หรือยูฟ่าคัพเนี่ยมันเยอะ
ไปไล่ดูดิตั้งแต่ เอ่อ เนี่ย เซาท์แฮมป์ตัน แอสตันวิลล่า เวสต์แฮม
ยังยังไม่นับอ่าเบนฟงเบนฟอร์ดไบตันที่สอดแทรกขึ้นมาได้เรื่อยอีก ใช่
ทีม อะว่ากันง่ายๆดูอย่างที่ล่าสุดที่ลิเวอร์พูลเจอเบอร์ลี่เลยอะ
ก็ไม่ได้ไม่ได้ห่างชั้นกันขนาดนั้นนะลิเวอร์พูลก็จะตายเอานะ
ก็ไม่ได้บอกว่าโอ้ย ชนะอย่าง สบายใจ ใช่คือเกือบโดนเสมอ หนึ่งศูนย์ที่ได้มาคือจับมากอะไรอย่างงี้
โอ้โห ครบ ครบสูตรอะ คือในฐานะกองเชียร์คือดูกันแล้ว ลุ้นเยี่ยว ลุ้นเยี่ยวเหนียวอะ
ภาษาภาษาแบบดูคนดูบอลเลยอะ โอ้ ก็ ใช่เพราะไงเขาต้อง เขาต้องหนีตกชั้นด้วยไงเบอร์ลี่อะ
ใช่ใช่แล้วก็ ก็ต้องต้องชมอะต้องชมชอนไดท์ว่าแบบ ด้วยงบประมาณ

อย่างที่โดนบังคับเนี่ย อืม
ประมาณขนาดนี้ทุกอย่างทำขนาดนี้คือแล้วฟอร์มการเล่นไม่ได้ขี้เหลเลยอะ
ชนะแค่หนึ่งเกมเนี่ยแล้วแล้วแบบ เสมอไปเยอะมากเสมอสิบเอ็ด สิบเอ็ดเกมอย่างเงี้ยอืม
มันมันยากมากที่จะแบบ ยากยาก แล้วคือคืออย่างเบอร์ลี่ไม่น่าไม่น่าจะไหวละ
เบอร์ลี่ วัตฟอร์ดเนี่ยอาจจะไม่น่าไหวแล้วจริงๆนอริชก็อาจจะไม่ไหวด้วยเพราะว่า อืมอืม
เพราะว่าแต้มห่างกับนิวคาสเซิลสี่แต้มอย่างเงี้ยแล้วไปเตะ มากกว่าเขาเกมนึง อ่า
แล้วก็แบบ การที่แบบอยู่ระดับเลข แต้มยี่สิบกับแต้มหลักสิบอะ
มันมันก็ มีความท้อใจอยู่เหมือนกันนะ อืม อืม อ่า แล้วนิ วคาสเซิลกำลังมาด้วยช่วงเนี้ย
อืม เขาเริ่มมีความ อะไรอย่างเงี้ย ฟอร์มฟอร์ม ใช่ฟอร์มกำลังมาแล้วก็
นอริชก็ ต้องรับมือกับ ทีมใหญ่ด้วยนะช่วงเนี้ยเดี๋ยวแมตช์หน้าเขาเจอลิเวอร์พูล
เดี๋ยวถ้าจำไม่ผิดเหมือนจะเจอแมนซิตี้ต่ออะไรอย่างนี้เลยอะคือเตรียมตัวเลย ว่าแบบ อืม
น่าจะหนักน่าจะหนัก คือเอาจริงครับผมว่าทีมที่ต้องหนีตกชั้นจริงๆตอนเนี้ยมันมัน
น่าจะเหลือแค่แบบเบรนท์ฟอร์ดลีดยูไนเต็ด เอเวอร์ตันนิวคาสเซิลนอริชวัตฟอร์ด เบอร์ลี่แค่นี้แหละ อืม อืม
เหลือแค่นี้ละ ที่เหลือค่อนข้าง น่าจะ น่าจะหายใจโล่งละ อืม ซึ่ง
มีสิ่งแปลกปลอมอยู่ในนั้นก็คือเอเวอร์ตัน คุณไม่ควรไปอยู่ตรงนั้น
อะไรอย่างเงี้ย เออ คือคือก็เชื่อว่าเอเวอร์ตันคงไม่ไม่ตกชั้นหรอกแต่
เอ้ยมึงไม่ควรมาอยู่ตรงนั้น มึงไม่ควรจะไปยุ่งไปยุ่งเกี่ยวแถวนั้นด้วย
คลาสของทีมด้วยนักเตะที่มี

อืมปัญหาค่อนข้างเยอะ
ระยะยาวเพราะว่า ดูแล้ว

สาเหตุสำคัญคือเอเวอร์ตันกำลังสร้างสนามแห่งใหม่

แล้วก็เราก็เคยเห็นกรณีที่ใช้เงินกับการสร้างสนาม

ต้อง ไม่ซื้อนักเตะมาสองตลาดอะแบบไม่มีขาเข้ามีแต่ขาออกอะซึ่งแบบ โอ้มัน อันน่าน่าเห็นใจพอช โปเชติโน่ตอนนั้นมากเลยอย่างเงี้ย ใช่ใช่ใช่แต่เขาแต่เขาก็เก่งหมายถึงว่าตัว
พอสเองค่อนข้างเก่งที่ประคับประคองมาได้ถึงขนาดตรงนั้นนะ ใช่
อะเราก็ไหนว่าจะไม่นอกเรื่องมานอกเรื่องตอนท้ายจนได้ นะครับก็อะเป็น
อี พี ที่อย่างที่บอกตอนต้นคือยิ่งใหญ่นะครับ ก็เป็นเรื่อง ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของครับ
พรีเมียร์ลีกฟุตบอลฟุตบอลอังกฤษแล้วกันเนาะเขาเขามาอยู่ตั้งแต่ก่อน
พรีเมียร์ลีกแหละ นะก็ ใครใครที่ชื่นชอบก็ไปหาเรื่อง side story เสริมได้น่าจะ ใช่
ติดตามงานพี่บอยด้วยเนี่ยเราขายให้เลย มี มีเขียนอะไรเพิ่มเติมไปหรือยังเออ ใช่ใช่
เป็นงานเกี่ยวกับเรื่องของนักเตะที่มีค่าเหนื่อยสูงอะไรอย่างนี้ครับ

นะครับ ก็ อะก่อนแยกย้ายเราสปอย อี พี หน้าซะหน่อยไหมล่ะพี่บอย ครับผม
พีหน้าครับ อี พี หน้าเป็น เป็นผู้รักษาประตูที่ผมว่าดีที่สุดของโลก

เค อาร์ อ่า ใช่

เออผมบอกว่าไม่มีไม่มีใครมา เทียบชั้นคนนี้ได้แล้ว
คุณจะชื่อ ใครล่ะ อาจจะ อ่า เอดิซอง อาริซง ไม่ เจอชื่อ นี้ไปเอดิซอน ไม่ คนนี้

ว่าตอนนี้เขาจะไม่ได้อยู่ลีกสูงสุดก็ตาม

บรรดาลูกนักเตะบางคนน่ะ บางคนได้เจอกับนักเตะคนนี้แล้วนะ
บางคนเป็นลูกของอดีตเพื่อนร่วมทีมตัวเองอะ
คือวงรอบมันเจอกันได้แล้วอะคิดดูมันสุด ยอดขนาดไหนเออ
ผมว่า ไม่ธรรมดาคนนี้ อ่า

นั่นแหละลองติดตามดูหมายเลขยี่สิบแปดนะ อี พี ที่ยี่สิบแปดของเรา นะครับก็ ใช่ใช่

ก็ เขาเรียกอะไรดีอะ ชั่วโมงนิดๆ
น่าจะประมาณชั่วโมงนิดก็โอเคแหละ
ยังพอยังพออยู่ในเรนจ์ที่เราคิดว่าพอไหว

ครับ ก็น่าจะเป็น อี พี นี้ อืม

ใน อี พี หน้า อี พี ที่ ยี่สิบแปด
ตามที่สปอยกันไป
ครับ ก็ สำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้ครับผมสวัสดีครับ

Extra Time Podcast เพราะเรื่องราวของโลกฟุตบอล
ไม่ได้จบภายใน เก้าสิบ นาที